อีกหนึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้

เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสนสุธิศาล
ก็เข้าตรวจสอบเหตุนี้ได้รับแจ้งมาว่ารถชนคนตาย
ปรากฏว่าเข้าไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ
คือบนถนนรัชดาพิเศษฝั่งขาเข้า
ตรงช่วงคอสะพานข้ามคลองบางซื่อ
ตรงนี้นะคุณคือเขามีการก่อสร้างอยู่นะครับ
การวางระบบสายไฟฟ้าใต้ดิน
แล้วปรากฏว่าวิศวกรซึ่งทำหน้าที่
ในการที่จะวางระบบสายไฟฟ้าใต้ดิน

ก็กำลังจะเอากลวยไปวางกั้นถนนคุณ

เพราะจะเริ่มทำการก่อสร้างกันสักประมาณเที่ยงคืนถึงตีสามกว่า
ปรากฏช่วงจังหวะที่ผู้ชายคนนี้วิศวกรหนุ่มคนนี้
เอากลวยไปวางตรงถนนนะคุณ
รถเบนท์คันหนึ่งพุ่งเข้าชนจนเขาตาย
กไก่รจุฬาหกสองแปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร
สภาพกันชนหน้าก็พังเสียหายกระจกหน้าแตกเสียหายนะครับ
แล้วก็ตรงจุดเกิดเหตุถัดไปจากรถประมาณสิบเมตร
พบร่างผู้เสียชีวิตก็คือนายบุญยฤทธิพุ่มประเสริฐอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นวิศวกรคุมงานวางระบบสายไฟฟ้าใต้ดิน
ส่วนคนขับรถเบนท์เนี่ยเป็นอาจารย์สาวนะคุณนะ ค่ะ
นางสาววีด้าสัตยาบรมอาจารย์คณะบริหารธุรกิจ

ซึ่งบอกกับตำรวจบอกว่าเธอขับรถมา
แล้วมองไม่เห็นนายบุญยฤทธิ์
ไม่เห็นว่ามีคนเดินอยู่บนถนนนะครับ
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวค่อนข้างมืด

แล้วก็ขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตำรวจก็ต้องสงสัยคนขับไว้ก่อน

ว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ใน เลือดในปัสสาวะอะไรหรือเปล่า
ก็เลยพาไปที่โรงพักไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์
พบว่าปริมาณแอลกอฮอล์สูง หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ใช่กฎหมายกำหนดแค่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาขับรถประมาท

แล้วก็ขับขี่รถขณะมึนเมาสุราด้วยนะครับ

เขามีการวางระบบไฟฟ้าใต้ดินนะครับ
แล้วก็การก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
เขาจะเริ่มในการที่วางระบบไฟฟ้าใต้ดิน
สักประมาณเที่ยงคืนถึงตีสามครึ่งนะครับ
ก็ใช้เวลาในการก่อสร้างหนึ่งสัปดาห์
ปรากฏว่าในคืนเมื่อคืนนี้เนี่ย
ขณะที่นายบุญยฤทธิวิศวกรแค่เอากลวยไปวาง
ถูกรถชนแล้วก็เสียชีวิตเลยนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่ก็เป็นอุบัติเหตุที่มาบอกต่อคุณผู้ชมนะ
เพื่อว่าเป็นอุทาหรณ์ระมัดระวังในการขับขี่กันด้วย